อัปเดตผลงานของพี่สาวนิดนึงกันแล้วกันนะคะ

บอกเลยว่าตั้งแต่ได้ที่พึ่งทางใจ
เป็นเครื่องลางของขลังแม้
ชีวิตเนี่ยมันปังตลอดเลยพี่ค่ะ
งานเข้าจนต้องพกโทรศัพท์๓๔เครื่องไว้คอยรับสาย

ยังปิ๊งไอเดียทำเพลงใหม่ที่ใช้ชื่อว่าตำราเล่มใหญ่
ได้พี่ฝนธนสุนทรค่ะมาฟิเจอร์ริ่งนะคะ
ซึ่งที่มาที่ไปของเพลงนี้ค่ะก็มาจากพี่เจเน็ตเนี่ย
ได้กลับไปอยู่ที่โคราชแล้วมันตกผลึกทางความคิดอะไรสักอย่าง

เพลงนี้พี่เจเน็ตนะก็ลงทุนทำเองทุกขั้นตอนเลย
ปล่อยออกมาสดร้อนเลยนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ

เขาบอกว่าเป็นเป็นเพลงแรกของเจเน็ตเขียวที่ดูมีสาระ
กำลังใจคนไทยทั้งประเทศทั้งโลก
พี่ลงทุนเองเพลงนี้เกือบสองแสนแล้วค่ะ
เต็มที่ซื้อเครื่องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือซื้อโดรน
พกโทรศัพท์กี่เครื่องนะคะนักแต่งเพลง

แยะไปหมดเลย แบบ

ใช่ครับก็คอยดูพวกโปรแกรมงานให้พี่เขียวเขาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
คือต้องหยิบออกมาคือโทรศัพท์เขามาติดต่องานจริง

พี่แจ๊คที่ไม่ใช่แจ๊กกะลีนะคุณผู้ชม